สโมสรฟุตบอลสมุทรปราการซิตี้ก็ขอความร่วมมือมายังแฟนบอลนะคะ
ตอนนี้ต้องขอให้งดการเข้าชมในสนามฟุตบอลในเกมสมุทรประการ
อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ
สิบเก้า ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้น
ตามที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากภาครัฐเนี่ยนะคะ
เพื่อให้การแข่งขันฟุตบอลอาชีพสามารถดำเนินไปได้อย่างปลอดภัย
โดยคำนึงถึงภาพในวงกว้างที่จะมีผลกระทบต่อสังคมของผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตบอลค่ะ
สมุทรประการซิตี้จะพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แต่จะยังมีการถ่ายทอดสดทางช่องแฟนเพจสโมสร
แล้วก็ทาง YouTube สมุทรปราการซิตี้ เอฟ ซี เช่นเดิมก็ติดตามกันได้ตามช่องทางออนไลน์นะคะ